พี่กันไปแล้วมาติดตามพี่เวียกันหน่อยดีกว่านะคะ
ล่าสุดเนี่ยที่ไปส่องในอินสตราแกรมพี่เวียสุกลวัฒน์มา
พักหลังมาเราเห็นแต่ภาพวิวสวยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
คือพี่เวียเนี่ยค่ะเขาไปเที่ยวตามธรรมชาติ
หลายสถานที่เลยคุณผู้ชมแล้วก็มีข้อคิดคำคมมาฝากกันเยอะ
ด้วยเหมือนกันนะฮะอย่างล่าสุดค่ะพี่เวียสุกลวัฒน์นะคะเขาโพสต์ภาพนี้เอาไว้คุณดูสิคะ
โพสต์ยาวเลยเป็นภาพตัวเองใส่แว่นนี่แหละเซลฟี่อยู่ในรถ
เล่าให้ฟังว่ากำลังขับรถออกจากบ้าน
และด้วยความที่เป็นคนสายตาสั้นค่ะ
ก็พยายามหาแว่นของตัวเองหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
คุณผู้ชมเจอไหมแว่นพี่เวียอยู่ไหนนะฮะ
ตัดสินใจวนรถกลับไปที่บ้านใหม่
แว่นอันโปรดที่เคยใส่เอ้ายังไม่เจอค่ะ
ก็เลยต้องเอาแว่นอีกอันนึงมาใส่แทน

ก็เลยเห็นว่าไอ้แว่นที่ตามหาอยู่เนี่ย

ซึ่งจากเหตุการณ์นี้พี่เวียบอกว่าเออ
ใครไม่เป็นลุงไม่รู้หรอกเออนะ

ตอบได้เลยว่าทั้งคู่ครับนะฮะ
ส่วนที่เรื่องราวเป็นสัดส่วนความสุขของแต่ละคนนี้นะ

ก็หาสัดส่วนของเราให้เจอแล้วกัน

อันนี้หมายถึงสัดส่วนความสุขหรือว่าตามหาแว่นอีกคะ

คือก่อนหน้านี้พี่เวียเขาก็โพสต์อะไรทำนองนี้มาแล้วเหมือนกัน

พี่เวียบอกว่าว่างหรือว่างอะ
สรุปว่าสองปีรักที่สุดละ

บ้านคือที่ที่มีอะไรให้เรียนรู้

เส้นทางนี้ไปคนเดียวไม่หนุกหรอก

ชวนใครกลับบ้านก็ไม่รู้เหมือนกันคุณผู้ชมนะ

ภาพนี้เป็นภาพบรรยากาศของการท่องเที่ยว

พี่เวียบอกว่าการได้อยู่ใกล้ชิดธรรมชาติ
แล้วก็ลองเอาตัวเองไปเป็นส่วนหนึ่งของเขา
ส่วนหนึ่งของเขานี่คือเขาที่ว่านี่คือธรรมชาตินะ

เพียงแค่ธรรมชาติที่ใจดีกับเรา

เหมือนได้กลับมาเยี่ยมบ้านเยี่ยมญาติพี่น้องเยี่ยมวัยเยาของตัวเอง
อันนี้คือเราอ่านแล้วพอเข้าใจความรู้สึกได้เลยนะคุณผู้ชมว่า
บางทีเราเองก็ต้องการเวลาพักผ่อนเพื่อชาร์จพลังบางอย่าง
แล้วก็คืนความสุขให้กับตัวเองบ้างเท่านั้นเองนะคะ

ลางานยังว่าไปอย่างว่าจะไปแบบบ้านพักคนชะลา
ไม่แต่อันนี้อย่างหนึ่งในการทำงานของพวกเรานี่ก็คือสัดส่วนของความสุขของพวกเรานะ